อะไรจะขนาดนั้นคะพี่เบิร์ต

แต่เวลาเมาแล้วเข้าใจว่าเขาไม่ให้ขับ
แต่ถ้าเมาขนาดนี้พี่อยู่บ้านเถอะค่ะ

เพราะรถมันอาจจะชนเอาค่ะ

คุณลุง
มาจอดตรงนี้ไม่ได้หรอกนะ ดีคนไม่ตัดโค้งขึ้นมา

กลับบ้านอยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหน ไปตรงนี้ โอ้ผมเห็นอยู่ ขึ้นมาเต็มที่ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตายตาย
ลงมานั่งตรงนี้รถจะชน เมาขนาดนี้ตายเลย
ลงมาก่อนจะขยับรถไปอยู่ข้างทาง ตายอะลุงเนี่ยจะตาย ผมเห็น อุ้ย ขึ้นเนินมาเต็มที่ ไม่ตาย เกือบเลย เห็นเหมือนกัน
เห็นพลเมืองดีไหมคะเมื่อกี้แตกกระเจิงเลยค่ะ
คุณผู้ชมลองดูนะคะคือถนนนะคะ
ไม่มีไฟเลยมีไฟอยู่ตรงนู้น
แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่พลเมืองดีกำลังปลุกคุณพี่ท่านนี้
นอนคล่อมมอเตอร์ไซค์ใช้คำว่าหลับเลยดีกว่า
มันมืดจริงจริงนะคะผู้ชายคนนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นชาวกัมพูชา

ขึ้นเนินด้วยเขาพยายามจะเร่งเครื่องเนี่ยเพื่อขึ้นเนินไปแต่ปรากฏเบรกเอียดแทบไม่ทันเพราะเจอมอเตอร์ไซค์
พ่วงข้างเนี่ยจอดขวางกลางถนนก็เลยลงไปดูว่าพี่เขาเป็นอะไรหรือเปล่าปรากฏเห็นหลับแบบไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็เมาสภาพแบบนี้พูดก็ไม่รู้เรื่องนะคะ
เจ้าตัวก็ยอมรับว่าตัวเองไปกินเหล้ามากับเพื่อน
แต่ใช้คำว่าดื่มมานิดหน่อย
แต่ดื่มมานิดหน่อยยังไงไม่รู้เนี่ยไปต่อไม่ไหว
ก็เลยหลับกลางถนนแบบนี้คุยกันอยู่สักพัก
ก็มีการเรียกให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาดูแล
ค่ะเขาบอกว่ากว่าจะไปเนี่ยระหว่างทางทุลักทุเลนะคะ
เพราะชายชาวกัมพูชาคนนี้ไม่ได้อยู่เฉยเลย
จะลุกจะนั่งจะลุกจะนั่งอยู่ตลอดเวลา
กูภัยบอกโอ้ยกลัวจริงจะเกิดอันตราย

จนสุดท้ายพาไปถึงโรงพักได้ก็เดินโซซัสโซเซเข้าสภไปแล้วค่ะ

รู้แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นช่างก่อสร้างแค่นั้น ครับ